เจ้าหน้าที่ต้องติดตามตัวอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าชิงทองไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนแล้ว
มาถึงวันนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้
แล้วก็เขาบอกว่าคนร้ายรายนี้
น่าจะชอบเรียนแบบหนังมีการอำพรางตัวด้วย
แต่เสื้อที่คนร้ายสวมใส่มันมีเอกลักษณ์โดดเด่นนะ
แล้วก็เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะทำงานอย่างรวดเร็ว
เพื่อจะจับกลุ่มคนร้ายรายนี้ให้ได้นะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นอาวุธปืนชัดเจนเลยนะ
รายนี้มาแบบอาวุธหนักกว่ารายที่ชัยภูมินะคุณนะ
ชยภูมินี่ใช้ค้อนแต่ที่นี่ใช้ปืนเลยนะครับ
คนร้ายใช้วุฒิปืนบุกเดี่ยวเข้าชิงทองรูปภัณฑ์

ของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นนะครับ
แล้วก็ได้ทองรูปภัณฑ์เป็นสร้อยข้อมือไปแปดเส้น
น้ำหนักรวม ยี่สิบสี่ บาท มูลค่า เจ็ดแสนสอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้นะครับทางด้านของรองพบตร.

ลงพื้นที่ในการติดตามความคืบหน้าในคดีนี้ด้วยตนเองนะครับ
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
พร้อมให้แนวทางในการทำคดีกับชุดทำคดีไปแล้ว

ท่านบอกว่ายังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด
แต่ทราบแล้วว่าเป็นใครนะครับ
ซึ่งแนวทางในการสืบสวนของทางผู้การจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็น่าจะชอบเรียนแบบหนังชอบอำพลางตัวนะครับ
ตอนนี้มีการไล่ตรวจภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็จากการสอบปากคำพยานก็พบว่าคนร้ายวิ่งหนีไปตามถนนศรีจันทร์เลี้ยวขวาผ่านชุมชนรถไฟวิ่งผ่านตลาดรถไฟไปถึงสถานี
รถไฟนะครับด้วยระยะทางในการวิ่งหลบหนีเนี่ยสองกิโลเมตรแต่ทีนี้หลังจากสถานีรถไฟเนี่ยก็ต้องตรวจสอบกันต่อนะครับ
ว่าคนร้ายหลบหนีไปทางไหนคือมันเป็นไปได้สองทางคุณ
ก็คือหลบหนีไปทางชุมชน
หลบหนีไปทางถนนใหญ่ก็คือถนนมิตรภาพนั่นเองนะครับ
ตอนนี้การทำงานของตำรวจต้องละเอียดรอบครอบชัดเจน
แม่นยำในทุกมิติบอกแบบนี้เพราะคนร้ายมีอาวุธปืนด้วย
แล้วก็ตำรวจมั่นใจนะฮะว่าจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้ในที่สุดนะครับ
ล่าสุดวันนี้ทีมข่าวติดตามความคืบหน้ากับชุดทำคดีนะครับ
บอกว่าขณะนี้ตำรวจภูทรภาคสี่จังหวัดขอนแก่น
แล้วก็ภูทรเมืองขอนแก่นร่วมกันวางแผนในการปรูพรมไล่ล่าไล่ล่าคนร้ายรายนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็พูดเหมือนรองพบตรเลยคุณยังไม่เปิดเผยรายละเอียดต่อสื่อมวลชน
ขอเวลาทำงานก่อนคาดว่าจะได้ตัวเร็วนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่สำรวจตรวจสอบร้านทองที่ขอนแก่น
ว่าแต่ละร้านจะมีแนวทางในการป้องกันยังไง
เพราะว่าช่วงนี้ข่าวของการจี้การชิงทองเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินนะครับ
นี่ฮะเราไปที่ห้างทองอุเทนภายในตลาดสดบางลำพูนะฮะ
บรรยากาศก็ยังคงมีลูกค้ามาติดต่อซื้อขายทองต่อเนื่องนะครับ
จากการสำรวจตรวจสอบก็พบว่าภายในร้าน
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดหลายตัวทั่วร้านเลย

มีแผงกั้นกันเชื้อโรคป้องกันโควิดสิบเก้าก่อน
แล้วก็มีรอปภในการเฝ้าร้าน
ส่วนพนักงานก็มีทั้งพนักงานชายแล้วก็พนักงานหญิงคอยให้บริการนะครับ
ส่วนเจ้าของร้านก็บอกว่าโอ้โหจะต้องวางมาตรการนะ
ในการป้องกันที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะครับ

คือปกติตอนไม่มีเหตุเราก็พยายามระวังแล้วก็ป้องกันกันอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็จะมีทำประกันแล้วก็จะมีพนักงานที่เป็นผู้ชายเยอะขึ้นหน่อย

แต่ว่ายังไงเราก็ไม่ประมาทครับเพราะว่าเกิดเหตุขึ้นแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุซ้ำสอง นะครับ
ส่วนกรณีของคนร้ายชิงทองที่ยังคงหลบหนีอยู่นะฮะทางบชพสี่
ชาการตำรวจภูทรภาคสี่เนี่ยนะครับก็มีการไอ้นี่แล้วนะคุณนะ
ตั้งรางวัลนำจับนะครับโดยเผยแพร่ภาพคนร้าย
แต่ว่าก็จะเป็นภาพนี้ภาพที่เขาใส่เสื้อแบบนี้
แล้วก็สวมม่วงแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่มีการเอาภาพของเสื้อเนี่ย
เอามาเห็นชัดเลยบอกว่าหากใครพบเห็นผู้ชายลักษณะแบบนี้
เสื้อแบบนี้หลบหนีออกไปนะฮะแจ้งเบาะแสสู่การจับกลุ่ม
ท่านสามารถรับเงินได้ ห้าหมื่น บาทนะครับแจ้งได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง หก สอง หรือว่า ศูนย์ สี่ สาม สอง สอง หก ห้า ห้า เจ็ด นะครับ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจขอนแก่นทำงานเต็มที่นะฮะ